เพราะเมื่อวานเราไปเจอคุณเต๋อชันทวิทย์นะคะ
พี่ลุงลิงของเรานี่แหละค่ะก็จะไปถามไทยว่า
เห็นมีช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์เอ๊ะยังไงกันเนี่ย
รวมไปถึงเขาบอกว่าวันรับปริญญาจริงเนี่ยคือเขาติดงาน
แต่เขาก็ยังอุตส่าห์แบบว่านัดแนะไปเจอกัน
แต่จะมีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไป
ไปฟังคุณเต๋อชันทวิทย์เขาเปิดใจหวานกันเลยค่ะ
ก็มีดอกไม้มีอะไรอย่างนี้แหละครับครับ ครับ

ผมก็ไปตอนเช้าอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลัวว่าอาจจะแบบเหมือนแบบน้องอาจจะวุ่นด้วย
ก็เลยแบบมีธุระด้วยเราก็ไปตอนเช้าดีกว่า
เขาทำงานเยอะมากอะครับแล้วก็เขาสามารถเรียนจบได้

ก็ อาจจะอยู่กับครอบครัวกันมั้งครับ

เพราะว่าถ้าช่วงนี้เขาดาวน์

ก็อาจจะแบบเหมือนมีไลน์คุยกันอะไรอย่างนี้บ้างครับ

ฉันชอบจังถ้าเขาดาวน์เราก็ต้องปลอบนะคะ

แล้ว ยังใช้ได้อยู่แต่ก็หวานอยู่นะคะคู่นี้ค่ะ